คุณผู้ชมครับมีประเด็นเรื่องของการสั่งซื้อหน้ากากอนามัย
เขาบอกว่าเขาไปซื้อกับภรรยาของพระเอกดังอักษรย่อสอสารา
ซื้อไปเป็นล้านจ่ายมาจำไปครึ่งหนึ่ง
พอถึงเวลานัดกลับไม่มีหน้ากากส่งมอบให้
โอ้โหล่าสุดก็เลยต้องมีการไปแจ้งความดำเนินคดี

แล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้หน้ากากอนามัยจำนวนมากในการใส่

ซึ่งก็มีทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลบุคลากรที่เกี่ยวข้องเป็นพันคน

ให้ไปรู้จักกับภรรยาของพระเอกดังคนนี้

ตัวเองก็เห็นว่าโอ้ยเป็นถึงภรรยาของพระเอกชื่อดังคนนี้เนอะ
ติดต่อไปซื้อไปสองแสนชิ้นราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาท
แต่ต้องจ่ายเงินประจำครึ่งหนึ่งก็จ่ายไปเก้าแสนห้านะฮะ
แบ่งจ่ายหกครั้งจนครบนัดส่งมอบกันสิบสามมีนาคม
ที่บ้านของพระเอกคนนี้แถวแถวรัชดาแต่ถึงวันนัดไม่มีสินค้า
บ่ายเบี่ยงทุกครั้งในการสอบถามไปยกเหตุผลมาสารพัด
สุดท้ายบอกว่าเดี๋ยวพระเอกคนนี้จะขอคุยด้วยหน่อย
แต่พอรู้แน่ชัดแล้วว่าไม่น่าจะสามารถจัดหาให้ได้
ก็เลยมีการรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความ
เพราะตนเนี่ยทำธุรกรรมทางการเงินด้วยการโอนเงินในพื้นที่ของสนหัวหมาก

เรื่องต้นตำรวจสอบปากคำแล้วก็มีการตรวจสอบรายละเอียดของคดี
ก็บอกว่าภรรยาของพระเอกคนนี้มีหลักฐานในการติดต่อซื้อหน้ากากอนามัยหรือเปล่า
หากมีหลักฐานแล้วปรากฏว่าส่งสินค้าล่าช้าเองก็จะมีความผิดเรื่องของทางแพ่ง
แต่ถ้าไม่มีหลักฐานในการไปติดต่อซื้อหน้ากากจริงอันนี้เข้าข่ายคือการช่อโกง ค่ะ

นี้หากทั้งสองฝ่ายมีการคืนเงินกันหรือตกลงกันทางผู้เสียหาย
ก็จะประสงค์ถอนแจ้งความเพราะว่าต้องการเพียงเงินคืนเท่านั้น
เรื่องนี้ต้องติดตามว่าจริงแล้วใครผิดใครถูกนะ
เรายังไม่ได้กล่าวหาว่าใครมีความผิดจริงหรือเปล่า
อาจจะมีการสั่งซื้อไปแล้วของไม่มีหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวรอตรวจสอบก่อน
คือตอนนี้มันค่อนข้างสับสนเหมือนกันนะ เพราะมีหลายเจ้าที่สั่งซื้อไปของว่าจะได้สุดท้ายไม่ได้จากสถานการณ์ต่าง ๆ อะไรก็แล้วแต่ก็ลองดูแล้วกันนะคะ